ในวันนี้ที่เรากำลังรอฟังสุนทรพจน์กันแน่นอนหลายคนยังคงลังเลแล้วก็ไม่แน่ใจว่าควรที่จะเดินไปทางไหนต่อ เพราะฉะนั้นต้องพูดคุยกับทั้งสองท่านนี้ในช่วงของครอบครัวบัวหลวงนะคะ
วันนี้พูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชค ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวง
รวมถึงคุณสุดารัตน์ทิพยเทิดธนา Assistant Managing Director กองทุนบัวหลวง สวัสดีค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับตลาดการลงทุนเองเนี่ยหลายคนคงมองว่าเอ๊ะค่อนข้างที่จะทรงตัวนะครับ
เขาเรียกว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับตอนนี้แล้วไม่ใช่เฉพาะในตลาดไทยนะครับ
ตลาดทั่วโลกเลยนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ายังจะดูอะไรรออะไรกันอยู่ครับ

คืนนี้คุณเยเลนน่าจะพูดสักประมาณทุ่มสองทุ่มบ้านเรา

แต่ว่าทุกคนเนี่ยก็รีรอมาเป็นข้ออ้างอะค่ะของการที่แบบทุกคนรีรอว่าเอ๊ะเขาจะพูดอะไรทั้งที่ก็รู้นะว่าก็คงยังไม่ได้ขึ้นเร็วๆนี้หรอก
แต่อยากดูลีลานิดนึงว่าจะพูดอะไรว่าอะไรมันดีขึ้นอะไรมันแย่ลงแล้วจะได้เอามาประมวลแล้วก็จะมานั่งคิด
ครับเพราะว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยจะมีค่อนข้างที่จะมีหลายประเทศเข้ามาแล้วก็จะเป็นหัวข้อสำคัญก็คือจะเป็นในเรื่องของดอกเบี้ยของเฟดเองใช่ไหม

แต่ถ้าเป็นคุณปิ๊กนี่สมมติพอร์ตของคุณปิ๊กยังจะรอไหมคะ?
ก็คือรอก็ไม่เสียหายเนอะสมมติว่าเรามีหุ้นอยู่แล้วหรือมีกองทุนอยู่แล้วเราก็รอฟังเขานิดนึง
แต่ถามว่าเราจะรอจนกระทั่งเขาพูดทุกคนมันแบบว่าแจ่มชัดปุ๊บเราค่อยมาขายหรือมาซื้อมันก็ไม่ทัน ใช่
ก็ไม่เสียหายนะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยอาจจะมองว่าเออคงอาจจะไม่ได้ขึ้นนะนะนะแต่ว่าก็มีมันก็มีแบบมีแนวคิดว่าเฮ้ยอาจจะขึ้นเหมือนกันเว้ย
ซึ่งไอ้สัดส่วนตรงนี้มันก็ขึ้นลงขึ้นลงนะคะ
คือสำรวจแต่ละครั้งเนี่ยสัดส่วนมันก็บางทีก็ขึ้น
บางทีก็ลดลงแล้วแต่ว่ามันมีตัวเลขอะไรที่ออกมา
อืม ตัวเลขรู้สึกจะมีตัวเลขการจ้างงาน
การจ้างงานก็ดูดีขึ้น
แต่ก็ค่อนข้างมิกซ์เพราะว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ย
เฟสเองเนี่ยก็คงจะต้องมองภาพใหญ่ทั่วโลกด้วยนะครับ
ซึ่งหลายประเทศก็ยังเศรษฐกิจยังชะลอ
ก็ใช้ถามว่าใช้ดอลลาร์เยอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ต้องแบบว่ามีลีลานิดนึงว่า
ถ้าคุณขึ้นดอกเบี้ยเร็วทุกคนก็จะก็ถ่วงๆกันไป
เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทั่วโลกเลยรวมทั้งบ้านเราแล้วประเทศ
ภูมิภาคเราเมื่อวานนี้ก็เทรดอยู่ในกรอบแคบ แคบนะครับ
แต่ดูเหมือนว่าหลายประเทศเนี่ยยังโดยเฉพาะนักลงทุนนะ

เสพติดกันใช้ดอกเบี้ยต่ำ
ต่ำ liquidity เยอะ
มันก็เลยทำให้ตลาดหุ้นก็เลยแบบว่ากระดี้กระดา
ก็คือแบบเริงล่าไปด้วยว่าเงินไม่รู้จะไปไหนก็อ่าเดี๋ยวมาลงในตลาดหุ้นก็ทองก็น้ำมันแต่
พอกลับมาเรื่องการลงทุนครับพี่หนึ่ง
ไตรมาสสองงบประกาศออกกันมาหมดแล้วนะครับ

ก็คือว่าขึ้นเครื่องหมายว่าจะปันผล
แล้วเขาก็จะบอกเราล่วงหน้าเลยว่าจะปันเมื่อไหร่
แล้วก็จะปันจะนอกจากปันเมื่อไหร่แล้วปันในอัตราเท่าไหร่ด้วย

เตรียมตัวสำหรับคนที่ยังไม่มีหุ้นตัวนั้นอยากได้ปันผล
แล้วก็มาคำนวณดูว่ามันคุ้มไหม
กับบางคนที่มีหุ้นตัวนั้นอยู่แล้วก็อ่ารอรับเงิน
อ่าแล้วอย่างนี้ในฝั่งของนักลงทุนสถาบันโดยเฉพาะกองทุนเนี่ย
ชอบไหมฮะพี่หนิงในตัวหุ้นปันผล

ถ้าเรามีหุ้นอยู่แล้วในช่วงช่วงที่ผ่านมานะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินปันผลที่ได้เข้ามาช่วงนี้

เพราะฉะนั้นว่ากองทุนก็จะยิ้มเริงล่าว่ารับทรัพย์เข้ามา
แต่ว่ากองทุนเนี่ยทุกกองทุนไม่ว่าจะเป็นกองทุนปันผลหรือกองอะไรก็ตาม
ถือหุ้นได้ปันผลหมดเพียงแต่ว่าจะมีกองทุนที่เน้นนโยบายปันผล
ปันผลก็คือจะปันต่อให้กับผู้ถือหน่วย
อันนี้เนี่ยเรายิ่งดีใจใหญ่เลยเพราะว่าได้รับทั้งปันผลได้รับทั้งดอกเบี้ย
แล้วช่วงนี้หุ้นมันดีมาตั้งแต่ต้นปีถึงตอนนี้

ก็คือตีราคาตลาดมันส่วนต่างราคาตลาดกับต้นทุนของเรา
ก็มีเงินตรงนี้ออกมาแล้วก็แบบว่าคันมือแล้วอยากให้ผู้ถือหน่วย
อยากจะจ่ายต่อให้ผู้ถือหน่วยได้ผลตอบแทนในรูป
มีเท่าไหร่แล้วก็อยากจะจ่ายให้เยอะที่สุดเท่าที่ตามนโยบายที่จะจ่ายได้
ครับแล้วในสายตานักลงทุนสถาบันแล้วเนี่ยนะครับ
การเลือกหุ้นที่จะปันผลนะครับเราเลือกยังไง
อันนี้ก็เป็นทั่วไปเลยนะคะก็คือว่าเหมือนกับเลือกหุ้นเข้าพอร์ตเราอะค่ะ
ก็คือ มี การเจริญเติบโตของในการทำกำไรของเขาค่อนข้างดี
ราคาไม่แพงมาก ใช่ไม่แพงมากก็คือแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ
ใช่แล้วก็แบบว่าปันผลที่สำคัญกว่านั้นอีก
นอกจากปันผลสูงแล้วต้องปันผลสม่ำเสมอด้วย
คือสูงแล้วต้องแน่นอนด้วย
เราก็จะกองทุนที่มีนโยบายปันผล
เราก็จะไปเลือกหุ้นแบบนี้แหละเข้ามาในพอร์ต
เขาจะปันทุกๆบางบางบริษัทจดทะเบียนเขาจะปันผลทุกครึ่งปี
บางทีก็ปีละครั้งแต่ช่วงนี้จะเยอะ

ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับนโยบายของกองทุนแต่ละที่นะครับ
ในแง่นักลงทุนอย่างผมเนี่ยนะครับพี่หนิงนะครับ
จะเลือกกองทุนปันผลหรือไม่ปันผลดี
โอ้อันนี้มันแตกกันอยู่นิดแตกต่างกันอยู่นิดนึง
คือถ้ากองทุนจริงแล้วเลือกหุ้นเหมือนกัน

ก็คือเหมือนกับว่าถ้าพูดถึงหน่วยลงทุนเนี่ย

เหมือนได้เงินเอามาเอามาใช้จ่ายอะไรอย่างนี้
อย่างคนบอกโอ้อยากจะมีรายรับบ้างถืออยู่ตั้งนานแล้วมีเงินเข้ากระเป๋า
อยากถอนเพราะว่าตอนนี้ว่าหุ้นมันกำลังอาจจะกำลังวิ่ง
แต่อันนี้ก็มีเงินปันผลกลับมาให้เราได้ใช้จ่าย
แต่ว่าถ้าเราเราวางไว้ในกองเหมือนเดิม
จริงกองทุนพวกนั้นก็ขายขายได้เหมือนกันเนี่ย
แต่มีข้อต่างอีกนิดนึงก็คือว่าถ้าเรารับเงินปันผล
มันก็จะต้องเสียภาษีหักที่จ่าย

แล้วก็แต่จริงก็คุ้มนะคะส่วนใหญ่
ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ของไอ้ที่ได้มานิดเดียว อ่านะครับ
ก็คือถ้าคนชอบว่าเฮ้ยระหว่างทางถือไปแล้ว
มีเงินเข้ากระเป๋าหน่อยก็เลือกปันผล
แต่อย่างไรก็ตามก็อย่างที่พี่หนิงบอก
ก็คือต้องเลือกกองหน่อยนะที่เขาปันค่อนข้างดีนะครับ
และสำหรับคนที่ลงทุนแล้วแบบว่า

อยากไปนู่นเลยห้าปีสิบปีให้เงินให้มันทบไปเรื่อย

ก็มันก็จะโตทบต้นไปเรื่อย
ก็พลังความของกระแสเงินสดที่มันทบต้น
โอ้โหมันทำงานได้ค่อนข้างรุนแรงนะฮะ
อย่างถ้าไม่ปันผลเนี่ยเอาเงินมาลงทุนต่อลงทุนต่อ

วันนี้ก็เห็นภาพนะครับว่าการลงทุนเองเนี่ยนะครับ
จากนักลงทุนแล้วเนี่ยที่จะได้ในรูปของ

สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญก็คือในเรื่องของเงินปันผลนะครับ
ทางบรจบัวหลวงก็มาคุยแล้วนะครับ
หนิงก็มาคุยแล้วว่าก็มีทางเลือกมีวิธีการคัดสรรกองทุนนะครับ
เพื่อที่จะทำให้นักลงทุนไปลงทุนแล้วได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะครับ
ขอบคุณครับแล้วก็ขอกลับไปที่ห้องส่งครับ
ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณสุดารัฐด้วยนะคะ
ก็ถือว่าเห็นภาพชัดเจนเลยทีเดียวค่ะ
บางครั้งลงทุนนะเราก็ต้องบุกแต่บางครั้งเราก็ต้องตั้งรับเหมือนกัน